ส่วนเหตุการณ์นี้น่าจะมาจากปมแค้นเรื่องของการจอดรถขวางครับ
เหตุการณ์นี้ครับ ร้านขายหีบศพกับร้านขายเสื้อยืด
เจ้าของร้านขายเสื้อยืดเนี่ยถือปืนไปเลยครับ
แล้วก็ไปรัวยิงใส่ลูกจ้างร้านขายหีบศพ
ภาพหลักฐานชัดเจนมากลองดูฮะ

มันมายิงมึงมันยิงมึงป่ะเต้ย เขาตอนเรา
ก่อน

มันอุอาจมากเลยนะคุณคิดดิเดินมาแล้วดิฉันเห็นแฝงวาบวาบปลายกระบอกปืนอะ
คือมีคนวิ่งหนี และหลังจากนั้นก็ยังยิงอยู่

ผู้ชายเสื้อสีดำในคลิปนี้ทราบชื่อต่อมาคือนายสมานอายุ สี่สิบหก
นายสมานเป็นเจ้าของร้านเสื้อยืดถือปืนออกมา
แล้วตอนที่เขายิงตอนแรกที่มีคนวิ่งหนีตายเนี่ยนะฮะ
คนที่วิ่งหนีคือนายอนุชาอายุ สิบเก้า
เป็นลูกจ้างร้านขายโรงศพหรือว่าร้านขายหีบศพร้านนี้
วิ่งจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบน
เพราะถ้าไม่หนีอาจจะโดนยิงก็ได้นั่นสิ
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่ร้านขายหีบศพร้านนี้ฮะ
โพสุขหีบศพ เป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้น
ลูกจ้างก็หนีจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบนเอาตัวรอดก่อน
ร้านนี้อยู่ในย่านเขตบางบอนกรุงเทพครับ
ตำรวจสนบางขุนเทียนไปตรวจสอบชั้นหนึ่ง
ก็ไปตรวจดูปรากฏเจอหลักฐานเป็นปลอกกระสุนปืน
นี่นะฮะส่วนที่โรงศพสีขาว
ซึ่งเขาตั้งไว้เตรียมเอาไว้ขายเนี่ยเจออะไร
รอยหัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันเลยมีเจ็ดรู
เพราะว่าตอนที่เขายิงเมื่อกี้ยิงไล่หลังคนใช่ไหมฮะ
จังหวะนี้เหมือนยิงไปมือองศาเอียงไปทางโรงศพ
ก็ไปเจอหัวกระสุนเจาะอยู่ที่โลง
สอบสวนคนในร้านขายโรงศพครับบอกว่าสาเหตุ
น่าจะมาจากเรื่องของการจอดรถก่อนหน้านั้น
คือช่วงหัวค่ำวันที่เกิดเรื่องนั่นแหละ
ลูกน้องของนายสมานก็คือฝั่งที่เขาเอาปืนมายิงเนี่ย
ลูกน้องของนายสมานมาบอกให้คนที่ร้านบอกว่า
ขยับรถให้หน่อยครับจอดขวางหน้าร้าน
เขาจะเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปเก็บในร้าน
ปรากฏว่าคนที่ไปขยับรถน่าจะเข้าเกียร์ผิดหรือเปล่า
แทนที่จะขยับอย่างเดียวปรากฏรถมันถอยไปชนมอเตอร์ไซค์ด้วยไง
ไปชนมอเตอร์ไซค์ของเขาอย่างนี้เหรอคะ
กำลังจะเอาเข้าไปเก็บแล้วพอชนมอเตอร์ไซค์ก็เลยคิดว่า

ทะเลาะกันจนจบต่างฝ่ายต่างแยก
ทีนี้พอเฮียเจ้าของร้านก็คือนายสมานกลับมา
พอรู้เรื่องปั๊บเห็นว่าถือปืนแล้วก็มาไล่ยิงเลย
จังหวะนั้นนายอนุชาลูกจ้างร้านหีบศพเขานอนอยู่พอดี
ก็เลยเป็นด่านแรกที่รับลูกปืนฮะ
ก็เลยวิ่งหนีตายไปแบบไม่รู้อีโนอีเน่
อันนี้เจ้าของร้านโรงศพเล่าให้ฟังนะครับ
อยู่นี้ตัวผมอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกลูกน้องผมก็เถิบรถแล้วไปโดนรถมันนิดหน่อย
เรียกประกันอะไรยังไม่ทันเรียกยังไม่ทันอะไรเลยเข้าไปในบ้านนี้เบิ้ลปื้นดังเลยพอดัง ลูกน้องเออกูได้ยิน แล้วก็ทีนี้ลูกน้องผมโทรมาตามมีปากเสียงกันธรรมดานี่แหละเบิ้ล
ทำไมอะไรประมาณนั้น ทีนี้มันก็โทรบอกลูกพี่มันทีนี้ลูกพี่มัน
นี่ครับทีนี้หลังจากเกิดเรื่องเนี่ย
เดินทางไปมอบตัวที่โรงพักนะฮะมาแล้วครับ
เดินทางไปมอบตัวที่สนบางขุนเทียนพร้อมของกลางครับ
ขนาดจุดสามสองออโตเมติกแล้วก็ซองกระสุนด้วยนี่นะฮะ
เจ้าตัวยอมรับว่าทำไปเพราะบันดาลโทสะนี่คือของกลางครับ ค่ะ
มีปัญหากับร้านขายหีบศพมานานแล้ว ตอนที่ผมกำลังเอาปืนไปยิงเนี่ย อืม
ผมตั้งใจจะยิงใส่โรงศพที่เป็นโรง เปล่าๆ เฉย เดี๋ยว มีอะไรเนี่ย
ไม่ได้จะหันปากลำกล้องปืนไปทางนายอนุชา ดูอีกสักครั้งหนึ่ง อะ ค่ะ อ่า
อันนี้จังหวะที่เขาหันปลาย กระบอกปืนไป ทางโลงศพดูตอนแรกอีกสักครั้งที่นายอนุชาวิ่งหนีตายครับ อา ๆๆใช่
เดี๋ยวลองดูนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการจะยิงใส่คนแต่อย่างใดนะ
คือจะเหมือนระบายอารมณ์ระบายความแค้นตัวเองแล้วก็เลย จะแบบนั้นแล้วก็เลยยิงไปทางโลงศพ จะขู่
แต่ต้องลองดูดีว่าองศาหันไปทางไหนกันแน่อย่างไร
แต่เจ้าตัวอ้างแบบนี้ไม่ได้ต้องการยิงใส่คนแค่จะยิงใส่โรงศพเฉย
ส่วนปืนเนี่ยเป็นปืนน้องชายมีทะเบียนถูกต้องเอามาฝากไว้นานแล้ว
ข้อมูลที่ทางด้านเสียเจ้าของร้านเสื้อยืดบอกแบบนี้นะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาก่อนเบื้องต้นพยายามฆ่าผู้อื่น
บุกรุกเคหาสถานเวลากลางคืนและความผิดตามพรบอาวุธปืนครับ
ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ
คือไม่ว่าพี่จะยิงขู่หรือว่าพี่จะตั้งใจยิงไปทางคน
หรือจะตั้งใจยิงไปทางของหรือลงศพ
ล้วนแล้วแต่ผิดทั้งนั้น ยิงปืนขึ้นฟ้ายังผิดเลยนะคะ ครับ